แต่มันจบแล้วนะคะสำหรับกรณีเจ๊บัวบาน
ไปทำถาดพัฒนาหารคว่ำใส่เจ้าอาวาสวัดหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
เพราะเมื่อวานนี้เขามีการขอขมาลาโทษ
นี่ค่ะดูคลิปต้นเรื่องก่อนก็ได้นะคะอ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่แหละเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
สังคมไทยชวนกันขบคิดว่าอันนี้เนี่ยคือเจตนาหรืออุบัติเหตุ
กรณีเจ๊บัวบานสาวประเภทสองสวมใส่ชุดสีเหลืองนะคะ
ถือถาดพัฒนาหารจะไปถวายให้กับเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสวัดเจริญวารีที่จังหวัดขอนแก่นนี่
ค่อยดูไปนะคะนี่จังหวะเดินไปแล้ว

นี่ดูกี่ครั้งคนไทยส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งเลยนะคะ

แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังยืนยันจนถึงวินาทีที่ไปขอขมา

ขอขมาเจ้าอาวาสแม้ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ
เจ๊บัวบานชื่อจริงก็คือนายกิจเหมรัฐโพธิยาคำหอม
อายุสี่สิบแปดปีค่ะเมื่อวานนี้มีการยกขันห้านะคะ
ก็มีเทียนไขห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่
เงินห้าบาทเนี่ยเข้ากราบขอขมาพระประเสริฐธานุตโรนะคะ
ท่านอายุหกสิบสองปีเป็นเจ้าอาวาสวัดเจริญวารีจังหวัดขอนแก่น
เจ๊บัวบานเนี่ยกล่าวคำขอขมาลาโทษ
ที่ได้กระทำการล่วงเกินเจ้าอาวาส
ทั้งจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม
โดยมีเลขาเจ้าคณะตำบลโนนพยอมแล้วก็ชาวบ้านกว่าห้าสิบคนนี่ค่ะ
ร่วมกันเป็นศักดิ์ขีพยานแบบนี้นะคะ
อ่า หลังจากที่กล่าวคำขอขมาลาโทษเสร็จแล้ว
บัวบานก็กราบลงไปที่แคร่ตรงนี้แหละค่ะ
เลขาเจ้าคณะตำบลกับเจ้าอาวาส
ก็คือพระที่เป็นคู่กรณีกับเจ๊บัวบาน
ที่ท่านนั่งอยู่บนแคร่ตรงนี้เนี่ยกราบกราบแบบนี้นะคะ
แล้วกล่าวกับเจ้าอาวาสสั้นนะคะ
บอกว่าหลวงตาให้อภัยลูกหลานนะ
ซึ่งหลวงตาก็พยักหน้าตอบรับคำขอโทษ
จากนั้นเลขาเจ้าคณะตำบลก็มีการเทศนธรรม
สั้นนะคะบอกว่าขอให้ทุกคนมีความรักมีความเมตตาต่อกัน
ช่วยกันดูแลรักษาวัดศาสนาสั่งสมแต่คุณงามความดี
จากนั้นเจ๊บัวบานก็กราบลากราบลาก็

ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ
บอกเพียงสั้นบอกว่าขอขมาแล้ว
ก็ขอให้จบกันเพียงเท่านี้ ขอให้จบแต่เพียงแค่นี้นะคะ พระประเสริฐเจ้าอาวาสวัดเจริญวารี โอ้ฮะ
บอกว่าก็ไม่ได้ติดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเจ๊บัวบานก็มาขอขมาแล้วก็คือจบนะคะ
ส่วนในทางคดีนั้นอัตมาก็คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็ไปถอนแจ้งความ
แต่ขอให้สภาพร่างกายดีขึ้นก่อน

ให้ค่ะหลังเสร็จพิธีปรากฏว่าอะ คือคือเอามาจบแล้ว
ระหว่างเจ๊บัวบานกับเจ้าอาวาสแต่ถามว่าความรู้สึกของคนบางคน
รวมถึงหลานสาวสองคนของพระประเสริฐ
ดูเหมือนว่าเจ๊บัวบานไม่ได้เต็มใจจะมาขอขมา
และไม่รู้ว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปจริงหรือเปล่านะคะ
ส่วนคุณวัญชัยคำหอมอายุห้าสิบสี่ปีที่เป็นกรรมการวัด
แล้วก็เป็นผู้นำชุมชนด้วยบอกว่าชนวนเหตุนี่แหละ
เกิดมาจากกรณีที่เจ๊บัวบานแล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่งไม่พอใจ
พระประเสริฐท่านอาจจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่เหมาะสม
เช่นเรื่องของการร้องรำเช่นเรื่องของการเอาทรัพย์สินของวัดเนี่ยไปขาย
บางครั้งก็พูดจาไม่รู้เรื่องจู่ก็ยกมือไหว้โยมค่ะ
พระยกมือไหว้โยม อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยทำให้ชาวบ้านในพื้นที่บางคนอาจจะไม่สบายใจ
แล้วก็คิดว่าพระประเสริฐอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพท่านควรไปรักษาตัวไหม
ตำแหน่งเจ้าอาวาสควรให้คนอื่นที่เหมาะสมเนี่ย
สุขภาพที่ร่างกายที่พร้อมมาดำรงตำแหน่งไหมนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางคณะจังหวัดพิจารณาต่อไปนะคะ
แต่ว่ากรณีสองคนที่เป็นคู่พิพาทกันจบแล้ว
แต่ตัวเราเองตัวคารวาสเองก็ไม่มีสิทธิ์จะไปพิพากษา
หรือจะไปโบกหัวท่านเนี่ยทำไม่ได้เด็ดขาด